คุณผู้ชมครับช่วงต้นสัปดาห์นี้ใครจะวางแผนทำกิจกรรม

เพราะว่าบริเวณทะเลจีนใต้มีสัญญาณการก่อตัวของพายุเกิดขึ้นนะครับ
เป็นพายุที่แน่นอนนะครับจะสามารถเหนียวนำทำให้กระแสลมนั้นแรงมากยิ่งขึ้น

นี่คือภาพรวมปัจจุบันนี้จะสังเกตว่ายังคงไม่มีการก่อตัวของพายุ
ใดทั้งสิ้นฝนยังคงเกาะตัวเป็นแนวยาว
เป็นลักษณะของร่องฝนพาดผ่านอยู่เหนือเมืองไทยอยู่นะครับ
แต่ว่าถ้าหากดูการเปลี่ยนแปลงของกระแสลมนี่คือกระแสลมขณะนี้นะครับ
สังเกตว่ากระแสลมนี้มีการเคลื่อนตัวพุ่งขึ้นไปด้านบนนะครับ
หลังจากนี้จะสังเกตว่ากระแสลมนั้นเริ่มมีความแรงขึ้นนะครับ
สีเขียวคือจุดที่มีกระแสลมแรงจะค่อยแรง
แล้วก็มีการผ่านจุดที่ผ่านเมืองไทยของเราก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ตอนกลางจนถึงตอนบนนะครับ
หลังจากนั้นครับในช่วงวันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด จะเริ่มมีการก่อตัวของพายุเกิดขึ้นนะครับ
พายุลูกนี้จากการคาดการณ์ก็จะเคลื่อนที่เข้าหาแนวร่องฝน

แต่แน่นอนครับช่วงที่มีการเคลื่อนที่มีการก่อตัวของพายุ

ซึ่งก็จะทำให้ปริมาณน้ำฝนนั้นเพิ่มขึ้น
ดังนั้นครับภาคเหนือครับเฉลี่ยแล้ว
สูงประมาณสองเมตรส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับ ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยนะครับ คลื่นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
มีฝนฟ้าขนองร้อยสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ฝั่งอันดามันนะครับแน่นอนเป็นปะทะของกระแสลมเต็มนะครับคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ฝนอยู่ที่๑๔๐หกสิบของพื้นที่เน้นตอนกลางของภาคนะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับก็มีโอกาสเจอฝนเช่นเดียวกัน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงเย็นนะครับที่เป็นช่วงที่มีกระแสลมค่อนข้างแรง
ดังนั้นต้นสัปดาห์หน้าตรวจสอบสภาพอากาศอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับใครที่จะใช้รถใช้ถนนสัญจรตามจุดต่างที่ได้บอกไว้

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ